มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ

ไปขโมยสบู่แล้วก็แป้งนะครับ
เจ้าของร้านตื่นมาพบคิดว่าเป็นคนร้ายครับ

จนมรณภาพจากการตรวจสอบ
พบว่าพระสงฆ์รูปนี้มีอาการทางจิตประสาทขาดการรักษามานานถึงสามปีนะครับ

ร่องรอยกระสุนที่นายธีประพงศ์เทพารส
ได้ใช้ปืนลูกกรวดยาวยิงพระวินัยสุธิยาโนวัย สี่สิบแปด ปี
พระลูกวัดมณีศิลาอาจจนเสียชีวิต
ภายในร้านขายของชำในอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
หลังจากพระวินัยแอบเข้ามาขโมยของภายในร้านขายของชำของนายธีรพล
เมื่อช่วงประมาณตีสองของวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยนายธีรพลเจ้าของร้านขายของชำเล่าว่า
ภรรยาของเขารู้สึกเหมือนมีคนร้ายเข้ามาในบ้าน
จึงบอกให้เขาออกไปดูจนมาถึงหน้าประตูห้องนอนอีกฝั่ง
ที่อยู่ตรงข้ามกับห้องนอนของตัวเอง
เห็นประตูแง้มเปิดออกมาแล้วมีหัวคนโผล่ออกมาด้วย
จึงรีบวิ่งกลับเข้าห้องพร้อมกับผลักลูกกับภรรยา

แต่อยู่ๆประตูลูกบิดกลับเปิด
เขาจึงใช้มือและตัวดันประตูเอาไว้
ก่อนคนร้ายจะพยายามดันประตูเข้ามา

พระวินัยพยายามทุบประตูเสียงดันสนั่นหลายครั้ง
ภรรยาเห็นท่าไม่ดีจึงรีบส่งปืนมาให้
ก่อนจะยิงออกไปหนึ่งนัดโดยวิถีกระสุนลงต่ำ
เพราะไม่ได้มุ่งหวังที่จะเอาชีวิต
แต่คนร้ายก็ไม่หยุดกับทุบประตูดังขึ้น
เขาจึงยิงทีละนัดแบบป้องกันตัว
ก็ลงไปมันก็ ปืนยาวมันก็ยิงยากใช่ไหมครับตั้งใจจะขู่คือถ้าตั้งใจจะสังหารมันคงระดับนี้อยู่แล้ว ใช่ครับมันก็ยิงลงป้างปุ๊บคือปกติคนเราที่ยินเสียงปืนเนี่ยพี่กลัวไหม ระดับนี้อยู่แล้ว

เริ่มดังตึงตังตึงตังเหมือนจะพังมาให้ได้

ญาติได้นำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดมณีศิลาอาจบ้านทานตะวัน
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของญาติโยมที่ทราบข่าว

พระวินัยมีอาการทางจิตและรักษาตัวมาตั้งแต่ปี สองพัน
หลังจากมาบวชที่วัดแล้วก็ขาดการรักษาไปประมาณสามปี
โดยชาวบ้านรู้ดีว่าพระรูปนี้มีอาการทางประสาท
แต่เป็นคนจิตใจดีและชอบช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอด
พร้อมยอมรับว่าน้องชายได้ไปบุกรุกบ้านคนอื่นจริง
แต่เหตุใดทำไมต้องยิงกันจนถึงขั้นเสียชีวิต
สามารถยิงได้หลายแท้แค่ยิงแค่ขามันก็ล้มลงก็น่าสิอยู่แล้วนะ สำหรับความคืบหน้าของคดี
ตอนนี้ตำรวจยังไม่แจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของบ้าน
และเป็นผู้ใช้อาวุธปืนยิง
เพราะต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดให้แน่ชัดก่อน

ตำรวจยังไม่อนุญาตให้เจ้าของบ้านเข้าไปทำความสะอาดหรือพักอาศัย
เพราะต้องรอให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจวิถีกระสุน
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีต่อไป